คุณผู้ชมค่ะพูดถึงเรื่องประมวลเรื่องใหญ่ของไทยรัฐนะครับ
มีเหมือนกันคุณผู้ชมค่ะเรื่องใหญ่ปีเสือวันนี้เนี่ย
เป็นการรวบรวมเอาชะตากรรมของนางเอกที่ชีวิตพลิกผันจริงค่ะ
เรื่องใหญ่เรื่องแรกเลยก็คือการเสียชีวิตของแตงโมนิดา
ที่ตอนนี้ก็ยังมีข้อสงสัยอยู่เยอะแยะมากมายอืม
รวมไปถึงอีกหนึ่งสาวค่ะพิงกี้สาวิกาชีวิตพลิกผันจนต้องเข้าไปนอนในคุก
รายละเอียดจะเป็นยังไงติดตามจากรายงานพิเศษกันค่ะ
กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ำคืนที่ทุกคนต่างเรียกหาชื่อของแตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์
หลังเกิดเหตุการณ์พลัดตกเรือสปีดโบ๊ทจมลงสู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยา
ปมเหตุที่นำไปสู่ข้อสงสัยของสังคมว่าแท้ที่จริงแล้วนั้นคืออุบัติเหตุหรือฆาตกรรม
ซึ่งในความคลุมเครือนั้นเกิดขึ้นท่ามกลางกระแสดราม่านำไปสู่การสืบสวนนานนับสามเดือน
คุณแม่พนิดาแม่แท้ๆของแตงโมที่ดูเหมือนว่าจะมีบทบาทสำคัญกับเหตุการณ์ในครั้งนี้
เนื่องจากเป็นผู้ปกครองเพียงคนเดียวที่เหลืออยู่ของแตงโม
และถึงแม้คุณแม่จะตัดสินใจถอนฟ้องผู้ต้องหาทั้งห้าคนบนเรือ
แต่คดียังไม่จบเพราะอัยการได้สั่งฟ้องยกกวนฐานประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แตงโมนิดากับฉายานางเอกเก้าชีวิตไม่เกินจริง
หากย้อนกลับไปในช่วงต้นปีพศ สองพัน
แตงโมเคยผ่านประสบการณ์เฉียดตายมาแล้ว
จากการประสบอุบัติเหตุรถยนต์ส่วนตัวความบนทางด่วนจนเกิดเป็นข่าวใหญ่
มาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ชีวิตของเธอก็ผ่านความเป็นความตายอีกครั้ง
หลังจากเธอตัดสินใจกินยานอนหลับเกินขนาดเพราะผิดหวังจากชีวิตคู่ที่จบลง
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลและล้างท้องได้ทัน
เหตุการณ์ในครั้งนั้นกลายเป็นข่าวดังไปทั้งประเทศ
สื่อตีแผ่เรื่องราวรักร้าวที่เกิดขึ้น
ทำให้เธอได้ฉายาประจำปีแบบสุดแรงในปีเดียวกัน
และเมื่อสองปีที่แล้วแตงโมก็พบกับการสูญเสียครั้งใหญ่ในชีวิตอีกครั้ง
เมื่อคุณพ่อโสพลผู้เป็นหัวใจของเธอเสียชีวิตลงด้วยโรคมะเร็งปอด
เป็นเหตุให้แตงโมนั้นต้องเผชิญกับโรคซึมเศร้า
ไม่สามารถใช้ชีวิตด้วยตัวเอง
ท้ายที่สุดได้มาพบรักกับคุณเบิร์ต
ผู้ที่เข้ามาประคับประคองชีวิต
จนทำให้เธอนั้นกลับมายืนขึ้นได้อีกครั้ง
เส้นทางความรักของแตงโมและเบิร์ตเป็นไปด้วยความเรียบง่ายและลงตัว
แต่ความรักครั้งนี้มีระยะเวลาเพียงแค่สองปีเท่านั้น
ก่อนที่แตงโมจะเสียชีวิตลงด้วยอายุเพียง สามสิบเจ็ด ปี
ใครจะคาดคิดว่านางเอกแถวหน้าของวงการ

วันหนึ่งจะต้องมีชะตากรรมที่ต้องเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในคุก
พร้อมด้วยคุณแม่และพี่ชายของเธอ
ถูกนำตัวส่งเข้าเรือนจำในฐานะนักโทษ
เมื่อช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา
ถึงแม้ว่าปฏิเสธมาตลอดว่าเธอเองนั้นไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง

และเป็นหนึ่งในผู้เสียหายเช่นเดียวกัน
ก็ไม่ทำให้เธอนั้นรอดจากชะตากรรมครั้งนี้ได้
ต้องเข้าไปใช้ชีวิตนักโทษอยู่ในเรือนจำอยู่สามเดือน
ก่อนที่สารจะอนุญาตให้ประกันตัวชั่วคราว
เมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา
มรสุมชีวิตของพิงกี้สาวิกาไม่ได้หมดเพียงเท่านี้
ถ้าย้อนกลับไปในปีพศ๒๕๖๒
ตกเป็นข่าวเช้ากลายเป็นมือที่สามของคู่รักรุ่นใหญ่
กระแสโจมตีถาโถมเธออย่างหนัก
จนทำให้พิงกี้นั้นต้องตัดสินใจพักงานในวงการบันเทิงไทย
ไปทำงานที่ต่างประเทศในฐานะนักแสดงบอลลีวูด
ก่อนจะปล่อยให้ข่าวเงียบหายไปหลายปี
กลับมาสู่ประเทศไทยบ้านเกิดอีกครั้ง
และประกาศวิวากับนักธุรกิจนอกวงการ
เพียงแค่สามปีเท่านั้นเธอก็ต้องยุติความสัมพันธ์ลง
ด้วยเหตุผลที่ว่าทัศนคติในการใช้ชีวิตคู่ไม่ตรงกัน
พิงกี้เริ่มต้นชีวิตใหม่ในวงการบันเทิง
การเป็นนักแสดงอิสระรับทุกบทบาทที่ท้าทาย
รวมไปถึงการเป็นแม่ค้าขายของออนไลน์
ที่เธอคาดหวังว่าวันหนึ่งจะประสบความสำเร็จ
เป็นนางเอกที่ต้องเข้าไปใช้ชีวิตในเรือนจำในวัย สามสิบหก ปี
โปรดติดตามตอนต่อไป